มีชาวไร่อ้อยกำแพงเพชรเขาออกมาประท้วงนะคะ
หลังเจ้าหน้าที่เรียกตรวจสอบน้ำหนักเคลื่อนที่
ล่าสุดลงมติยึดตามข้อตกลงกับกองทัพภาคที่สาม
จนถึงเที่ยงคืน สิบ มกราคมนี้
แล้วเดี๋ยวจะรอผลการประชุมใหญ่กันอีกรอบนึงค่ะ
นายสุวิทย์พันวิทยากูลนายกสมาคมชาวไร่อ้อย
เขตหกกำแพงเพชรพร้อมด้วยตัวแทนชาวไร่อ้อย
เขาประกาศผลการหารือร่วมกับตัวแทนภาครัฐ
บริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
หลังจากหารือกันนานกว่า สอง ชั่วโมง
นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกกำแพงเพชร
เขาแจ้งสรุปเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
ที่ประชุมมีมติให้ชาวไร่อ้อย
ปฏิบัติตามข้อตกลงทั้งสิบเก้าข้อที่ให้ไว้
กับกองทัพภาคที่สามอย่างเคร่งครัด
โดยความสูงท้ายกระบะบรรทุกอ้อย
ต้องไม่เกินระดับ สาม เมตร สามสิบแปด เซนติเมตร
และสามารถบรรทุกผลผลิตจากไร่เข้าสู่โรงงานได้
จนถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบมกราคมนี้ค่ะ
ย้ำนะครับโดยเคร่งครัดเลยนะครับ
ห้ามล้ำเส้นแม้แต่นิดเดียว
แล้วทุกฝ่าย จะยังไม่มีการดำเนินการอะไรทั้งสิ้นนะครับ
จากวันนี้ไปจนถึงวันที่สิบเที่ยงคืนนะครับ
แล้วก็ในช่วงวันที่สิบนี้นะครับ
ทางพ่อเมืองของเรานะครับคือท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
จะได้เชิญตัวแทนเข้ามาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยนะครับ
วรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อประชุมทางนครสวรรค์ที่จะมีข้อตกลงอะไรเกิดขึ้นมา
ก็อาจจะเป็นแนวทางให้จังหวัดกำแพงเพชรได้ทำคล้ายๆกัน
ที่ด่านช่างไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

ที่เจ้าหน้าที่ออกมาตรวจสอบน้ำหนักเคลื่อนที่
แล้วก็ถูกกวดขันเรื่องของการบรรทุกอ้อย

ซึ่งแนวทางปฏิบัติที่ตกลงกันไว้กับกองทัพภาคที่สาม
ส่งผลให้ชาวไร่อ้อยต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ภาคการขนส่งเพราะว่ารถบรรทุกอ้อยในแต่ละเที่ยว

และก็ต้องใช้ระยะเวลาในการขนส่งอ้อยเพิ่มมากขึ้น
ก็เลยทำให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ส่งผลให้ส่งอ้อยเข้าโรงงานได้ล่าช้า
ตอนนี้เนี่ยภาพรวมในจังหวัดกำแพงเพชร
มีอ้อยรอเข้าสู่โรงงานประมาณหกแสนตัน
ทำให้มีน้ำตาลออกสู่ตลาดช้ากว่าปีที่แล้วประมาณ หกหมื่น ตัน
ร้อยโทนิติธรมาปันนายทหารฝ่ายการข่าว
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารราบที่สี่
ส่วนแยกหนึ่งก็ยืนยันแบบนี้ค่ะว่า
ไม่มีเจ้าหน้าที่ด่านช่างน้ำหนักไตรตรึงจับรถปาด
หน้ารถบรรทุกอ้อยเพื่อเรียกให้หยุดตรวจสอบน้ำหนัก
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจ
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันระหว่างชาวไร่อ้อยกับเจ้าหน้าที่
จนเกิดการชุมนุมประท้วงอย่างที่เห็นนะคะ